เหตุการณ์นี้ก็ต้องตามกันต่อเหมือนกัน
เป็นหน้าที่ของตำรวจหนองคาย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของเรือนจำประจำจังหวัดหนองคาย
เพราะว่ามีผู้ต้องหาหลบหนี
หลบหนีออกจากเรือนจำสามราย

นะฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้ตำรวจต้องทำงานกัน
วันนี้เวลาเมื่อวานเวลาหกโมงครึ่ง

รับแจ้งเหตุจากผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดหนองคาย
พบนักโทษชายหายไปสามราย
ขอกำลังตำรวจช่วยติดตามจับกลุ่มนะครับ
ตำรวจจัดกำลังออกติดตาม
พอมาถึงตึกร้างใกล้ปั๊มน้ำมัน

พบชายต้องสงสัยสองรายท่าทางอิดโรย

ทีนี้ต้องเรียกตรวจทั้งสองคนให้การรับสาภาพ
ว่าเป็นนักโทษที่หลบหนีจริงนะครับ
ตำรวจคุมตัวทั้งสองส่งเจ้าหน้าที่เรือนจำดำเนินการต่อเลย
ทำไมนักโทษสองรายนี้คุณเพิ่งจะหลบหนีได้ไม่ไกล
เพราะว่าเขามีโซ่ตรวนติดอยู่ที่ข้อเท้า

มันพันธนาการอยู่และใช้เวลาทั้งคืนนะคุณ
ในการที่จะตัดโซ่ตรวนจนกระทั่งตัดได้

ปรากฏว่ามาจ๊ะเอกับตำรวจซะก่อนนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกยุทธนางามชัดภูมิกับการสพเมืองหนองคายเปิดเผยนะฮะ
ว่านักโทษที่หลบหนีมีสามคน

และอีกหนึ่งคนเป็นนักโทษชายชื่อสดโพนสิงห์เป็นชาวลาวนะครับ
ทั้งหมดเป็นนักโทษคดียาเสพติดอยู่ระหว่างการรอการพิจารณาคดี
จากศาลจังหวัดหนองคาย แล้วก็เขาเป็นผู้ป่วยโควิดนะก็เลยมีการแยกออกมารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลภายในเรือนจำจังหวัดหนองคายเนี่ยแหละฮะ จุดนี้แหละคุณการแยกออกมารักษาเนี่ยที่สถานพยาบาลเนี่ย
กลายเป็นจุดที่ทำให้นักโทษทั้งสามวางแผนในการหลบหนีนะครับ
โดยนักโทษชายสดชาวลาวตอนนี้นะฮะ
ไม่ได้เป็นเวรเฝ้านักโทษผู้ป่วยด้วยกัน
แต่คืนเกิดเหตุได้ขอเปลี่ยนทำหน้าที่เข้าเวรแทนคนอื่นเขา

แล้วก็ฉวยโอกาสในการชักชวนเพื่อนนักโทษคนไทยอีกสองคน
หลบหนีออกจากเรือนจำทั้งทั้งที่มีโซ่ตรวนอยู่ที่ข้อเท้านะครับ
เมื่อออกจากเรือนจำได้ก็แยกย้ายกันหลบหนีฮะ
โดยนักโทษชายบรังสิวุฒิแล้วก็นักโทษชายพัฒนภง
หนีไปด้วยกันแล้วก็ไปหลบอยู่ที่ตึกร้าง
ห่างจากเรือนจำประมาณหนึ่งกิโลเมตรกว่า
แล้วพยายามใช้เลื่อยเป็นเศษเลื่อยนะคุณนะ
แค่เศษใบเลื่อยเองตัดโซ่ตรวนอยู่ในตึกร้างนั้นทั้งคืน
กระทั่งตัดได้ตอนเช้าแล้วก็หลบหนีออกมา
ปรากฏว่าเจอตำรวจตำรวจจับนะฮะ
ส่วนนักโทษชายซึ่งเป็นชาวลาวนั้น

ความคืบหน้าล่าสุดเช้าวันนี้ตำรวจสพเมืองหนองคาย

ยังคงออกติดตามตัวนักโทษคดียาเสพติดชาวลาวอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ตามแนวชายแดนริมน้ำโขง
ก็มีการสอบถามข้อมูลจากชาวบ้าน
แล้วก็บอกชาวบ้านช่วยเป็นหูเป็นตาร่วมกับตำรวจด้วยนะครับ

ในทางสืบสวนนั้นทราบว่านักโทษชายชาวลาวนั้น
ออกนอกพื้นที่รับผิดชอบของสพเมืองหนองคาย
หลังเกิดเหตุไปหาภรรยาที่อำเภอโพนพิสัยนะ
ซึ่งตำรวจทุกพื้นที่ทำการตรวจสอบแล้วก็ประสานการทำงานร่วมกันนะครับ
โดยมีความเป็นไปได้ทั้งการหลบหนีอยู่ในเขตประเทศไทย
หรือไม่ก็ลักลอบข้ามแม่น้ำโขงกลับไปประเทศลาว
แต่ตำรวจต้องตามตัวให้เจอนะครับ